คือมีเจ้าของร้านอาหารคนหนึ่งเธอไปสร้างอยู่ใกล้กับสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งเป็นวัดป่านะครับ ค่ะ
บอกว่าตอนจะมาเปิดร้านมาทำโฮมสเตย์ตรงนี้เนี่ยก็คุยกับทางหลวงพ่อที่วัด
ท่านก็เปิดที่เปิดทางให้เป็นทางเข้าให้ไป
ไปมามาเนี่ยเอามาปิดทางเข้าหมดเลยทีนี้ก็ลำบากเลย
ไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่เจ้าของร้านนะฮะชื่อคุณแก้ม ค่ะ
บอกว่าที่เห็นอยู่ไกลนะทางวัดเอารถแบ็คโฮลมาไถที่นะครับ
มาปิดทางเข้ามาร้านเธอ รถของลูกค้าจะเข้าจะออกก็ไม่ได้แล้ว
ที่ร้านจะขนข้าวขนของซื้อข้าวซื้อของมาก็เดินทางเข้าออกไม่ได้
ต้องจอดรถข้างนอกแล้วก็เดินเข้าอย่างเดียว
ร้านชื่อร้านพรรังบ้านไร่นะครับอยู่ที่ตะบนบางริ้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะฮะ
นี่ฮะเธอบอกว่าวัดตรงนี้คือวัดป่าชัยมงคล
เอาแท่งบารีเออร์มาปิดทางเข้าเอาดินมาถมทาง
ทำอะไรเธอก็เลยบอกว่าลำบากไปหมดเอามีภาพตอนที่เขาต้องขนข้าวขนของกันนะครับ
ช่วงที่จะขนวัตถุดิบอะไรพวกนี้
นี่ต้องผ่านเข้ามาแบบนี้นะฮะ ลูกค้านี่ไม่ต้องพูดถึง
รถเข้าไปไม่ถึงแล้วอันนี้จะเอาวัตถุดิบเข้าไปที่ร้านเนี่ยไม่ได้เลย
ลำบากเลยนะครับน้ำขงน้ำแข็งอะไรต่างนานา
ตอนนี้เธอบอกว่าเธอลำบากมากขายของไม่ได้
เหลือเงินในบัญชีแค่สองพันกว่าบาท
เราก็ต้องไปถามข้อเท็จจริงหน่อยนะครับไปที่ร้านพรรังบ้านไร่นะครับ
คุณแก้มเจ้าของร้านบอกว่าเดิมเนี่ยอยู่กรุงเทพ
ทีนี้เจอปัญหาโควิดตัดสินใจกลับมาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ที่บ้านเกิดสามีที่จังหวัดระนอง
ถึงขั้นขายบ้านที่กรุงเทพเลยนะ ค่ะ
ญาติสามีก็แบ่งที่ให้ทำกินไร่เศษเธอก็มาทำโฮมสเตย์เล็ก
แล้วก็ทำที่นั่งทานข้าวด้วยบริการนักท่องเที่ยว
ซึ่งบังเอิญที่เธอเนี่ยมันติดกับวัดป่าชัยมงคลทางเข้าทางออกเนี่ยมันต้องผ่านทางวัดก่อน
เป็นลักษณะเหมือนที่ตาบอดก็ไปขออนุญาตจากพระที่วัดพระอาจารย์ที่วัดแล้ว
ทีแรกพระท่านก็อนุญาต ไปไปมามาเนี่ย มาปิดทางแบบนี้เธอจะทำยังไง
เพราะตอนแรกอนุญาตเธอก็อ้าวก็ทำเต็มที่เลยลูกคงลูกค้าก็มา
แต่หลังเหมือนกับทางวัดบอกว่าโอ้โหพอลูกค้ามาเยอะแล้วแบบ เสียงรถเสียงลาอะไรต่างๆนานาอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เอาเสามาปักกั้นเอารถยนต์เข้าไม่ได้จักรยานยนต์ก็ยังพอวิ่งเข้าออกได้
ไปไปมาเอาแท่งบารีเออร์วางปิดเลยเข้าออกไม่ได้เลยต้องเดินอย่างเดียวเลยทีนี้
เราก็ไปขอทางอนุญาตทางวัดนะคะ ทางวัดก็เป็นที่สปกเราก็เป็นที่สปกแต่ว่าของเราเป็นพื้นที่สปกที่ตาบอดนะคะ
ทีนี้เราไปขออนุญาตทางพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็บอกว่าอนุญาตให้ทำทางแล้วก็ใช้รถได้นะคะ
ใช้รถในที่นี้หมายถึงรถ เอ ที วี นะคะซึ่งขนซึ่งรับส่งนะคะผู้โดยสาร ลูกค้าที่เข้ามาทานอาหารหรือว่าลูกค้าที่เข้ามาพักทางเออร์นะคะกองอยู่หน้าวัดนะคะ
แก้มก็คิดว่าเฮ้ยบารีเออร์นี้มายังไงนะคะ จะมาปิดทางหรือเปล่า แต่แก้มก็ไม่ได้คิดขนาดนั้น เพราะว่าเราเราเราได้ขออนุญาตทางพระอาจารย์แล้วนะคะนะคะ
เพราะแก้มคิดว่าเอาแค่ barrier มากั้นข้างหน้าแล้วเราใช้มอเตอร์ไซค์ขนน้ำแข็งข้าม barrier เข้ามานะคะขอความเมตตาแบบนั้นแต่ที่ไหนได้ค่ะทางทางวัดนะคะได้เอาแมคโครมาทำลายถนน นะคะกั้นเป็นคูดินคือปิดตายให้เราไม่ไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้
คือเราก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะเนาะ อันนี้ฟังจากทางคุณแก้มที่เขาไลฟ์เพื่อจะสะท้อนปัญหานะ ค่ะ เผื่อจะต้องให้ทางวัดลองมาชี้แจงดูด้วยดีไหมคะ อืม ใช่ฮะ คือต้องฟังทางวัดด้วยวันนี้เราก็ไปที่วัดนะครับทุกผู้ชมครับก็ไม่ได้เจอพระอาจารย์ที่วัดหรือว่าพระที่วัดเลย คือทางผู้ที่อยู่ที่วัดบอกว่าท่านไปรับกิจนิมนต์ไปข้างนอกไม่อยู่
ก็เลยยังไม่ได้ถามข้อเท็จจริงกัน ท่านทางวัดอยากชี้แจงอะไรก็บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีเพิ่มเติมได้นะฮะ จะได้ฟังสองฝ่าย ค่ะ อืมค่ะ